My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่สนุกต่อนอกจอ
ผมโจ๊กโซคูโหลดแล้ว แล้วคุณล่ะ โหลดหรือยัง
มาเร็วเร็วมาเร็วเร็ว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
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง

อบตมหาสนุกมาแล้ว

ปุ๊บปุ๊บ

ตมหาสนุก
เปิดตัวกันอย่างคึกคักน่ารัก
จากวงกองยาวโรงเรียนวัดม่วงงาม

เห็นตัวจิ๋วเนี่ยแต่ความสามารถไม่จิ๋วอย่างตัวเลยนะครับ
นี่แค่เริ่มต้นความสนุกเท่านั้นนะครับ
วันนี้เนี่ยจะมีอะไรให้ได้ชมอีก
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทย

กำมือแฟนควงแขนแม่ยาย

ไปสนับสนุนอบตของท่านนะครับ

เกมง่ายๆเกี่ยวกับวิถีชีวิตในตำบลของท่าน
อบตท่านมีอะไรอย่าลืมส่งเข้ามานะครับ
วันนี้มองไปไหนมาไหนนะครับ
มองเห็นแต่ความร่มรื่นเขียวชอุ่มพุ่มสวัยนาเนอเต็มไปหมดเลย
มาเมืองเพชรแน่นอนต้นตาลเป็นสิ่งสำคัญ
และที่นี่ครับเป็นสวนตาลที่มีขนาดใหญ่ที่สุด
เราอยู่ที่อบตถ้ำรงอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี
และแขกรับเชิญของเราในวันนี้
ศิลปินผู้ไม่เคยย่อท้อเขาเดินทางไปทั่วฟ้าเมืองไทย

พี่โจ๊กเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นไอดอลของเด็กๆที่นี่จริงๆครับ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

บอกแล้วว่าให้นอนพักผ่อนเมื่อคืนอย่ามีอะไร

นี่ก็คือลูกๆของคุณโจ๊ก ที่เขามีเมียอยู่ที่เพชรบุรี ครับผม
ภรรยาคุณโจ๊กคุณทราบไปเลยนะครับ เขาเป็นคนมีเมียทั่วประเทศนะครับ

รู้หรือเปล่ามาที่นี่เนี่ยเขาปลูกต้นตาลเยอะขนาดไหน

ตาตาโหนดถ้าตาหนวดนะมันจะร้านวิดีโอ

อันนั่นแหละเราจะเยอะขนาดนั้น

มีสักกี่ต้นที่ว่าเยอะที่สุดในเพชรบุรีของขึ้นชื่อที่นี่

วิวสองข้างทางเต็มไปด้วยต้นตาล
มองไปทางไหนก็เห็นแต่ความเขียวขจีของท้องทุ่งนาครับ
วันนี้เนี่ยเรามุ่งหน้ามาสู่อบตถ้ำรงอำเภอบ้านลาด
จังหวัดเพชรบุรีที่ขึ้นชื่อในเรื่องของตาลตะโนดเป็นที่สุด
ที่นี่ครับมีทั้งหมดหกหมู่บ้าน หนึ่งพันห้าร้อย ครัวเรือน
และมีประชากรรวมกว่า สามพันเจ็ดร้อย คนครับ
และถ้าใครมาที่ตำบลถ้ำรงเนี่ยก็ต้องมาแวะเที่ยวที่เขาถ้ำรงนี่แหละครับ
ที่นี่เนี่ยจะมีหลวงพ่อดำพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อายุเกือบ
ยังไม่หมดครับอย่างที่บอกว่าที่ตำบลนี้เนี่ยเขาโดดเด่นในเรื่องของตาลตะโนดด้วย
ได้ชื่อว่าเป็นชุมชนตานเลยล่ะ
มองไปทางไหนเนี่ยก็จะเห็นแต่ต้นตาลโตนดสูงลิบลิ่วนู่นล่ะครับ
โดยเฉพาะที่สวนตาลเงินล้านของลุงถนอมผู้เงินที่มีต้นตาลรวมกว่าห้าร้อยต้น
บนเนื้อที่กว่าสิบไร่จะเยอะไปไหนเนี่ย
ถ้ามีต้นตาลแล้วเนี่ยที่ขาดไม่ได้เลยก็คือคนปีนตานครับ
ปัจจุบันเนี่ยครับอาชีพปีนตานเนี่ยกำลังจะหายไป
แต่ที่ตำบลนี้เนี่ยเขายังอนุรักษ์วิถีเหล่านี้เนี่ย
ให้สืบทอดไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานเลยล่ะครับ พื้นที่ในตำบลถ้ำรงเนี่ย
เห็นมีต้นตาลเยอะแบบนี้ครับนอกจากเขาจะใช้ผลของตาลมาทำขนมแล้ว
ยังมีคุณตาผุดคนเก่าคนแก่ของตำบลวัยเจ็ดสิบเก้าปี
ที่มีไอเดียเด็ดนำเม็ดลูกตาลแห้งใบตาลแห้งมาทำให้เกิดมูลค่ามากขึ้นครับ
แม่ดูสิครับสวยสวยมีทั้งตะกร้าสารตุ๊กตาที่ทำจากเม็ดตาลแห้ง
ถือได้ว่าเป็นงานโอท็อปชั้นเลิศประจำตำบลเลยล่ะครับ
ส่วนเรื่องอาหารการกินเนี่ยก็จัดมาแบบหวานหยดย้อย
แม่ช้อยหลบหลังตึกเลยล่ะครับมีทั้งขนมตาลที่มีรสชาติหอมนุ่ม
รวมถึงขนมตะโนดทอดที่หน้าตาแสนจะธรรมดาครับ
แต่รู้ไหมว่าหากินยากนะจะบอกให้แค่นี้เนี่ยยังไม่อิ่ม
ตบท้ายกันด้วยอาหารที่ใครมาที่ตำบลถ้ำรงเนี่ยต้องได้กินครับ
แกงหัวตาลครับที่ทำจากลูกตาลอ่อน
ใส่ปลาทูที่โขกเข้าไปกับเครื่องแกงนิดหน่อยก็ได้แกงหัวตาลที่สุดจะหอมหอมแบบนี้ล่ะครับ
แม่เขาเนี่ยการันตีความอร่อยแน่นอน
และทั้งหมดนี้ครับก็คือของเด็ดของดีในตำบลถ้ำรงที่เขายังคงอนุรักษ์เอาไว้
ลองแวะเวียนมาสัมผัสบรรยากาศความเป็นเมืองเพชรกันได้ที่นี่ครับ
ตำบลถ้ำรงอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี
อันนี้ไว้ทำอะไรให้คุณทาย ก็ โยนเล่นในน้ำ

ครับ ข้างในมีขวดน้ำเอาไว้ห้อยแขวนหรือติดผนังปุ๊บแล้วก็ใส่ภูดงภูด่าง
เฮ้ย นี่ขายสี่สิบบาทคือสารกุ้ง ครอบเข้าไป อ่า โอ้
ดีอะ เออสุดยอดอะ อันนี้คือตะเกียบจากโต๊ะจีนที่ใช้แล้ว
เอามาล้างทำความสะอาดแล้วเอามาทำงานประดิษฐ์ โอ้เป็นบ้านตะเกียบนะ
หลังนี้ไม่ขายเพราะว่าสโหนน้อยเรือนงามมาซื้อแล้ว Oh, no. โอเค อันนี้นะครับ
จากลูกตาลนะครับ ที่ เราไม่ได้เอาไปเฉือนนะ มาเป็น สัตว์
หรือเราคือมันแห้งอะมันแห้ง เขาก็เอามาทำ นี่นะฮะ
แล้วไม่ใช่ธรรมดาครับ create ครับ อ่าเป็นมดได้กับแมงมุมครับผม ทำเป็นมดนะ
ครับผม อันนี้ก็ผลิตภัณฑ์จากตาลเอามาทำขนมตาล
ทุกคนทราบกันเป็นอย่างดีลองชิม สักนิด ครับผมขนมตาลนั่นเอง ไม่แบ่งเลยอะ
เฮ้ยอร่อยไม่หวานเกิน ไม่หวานเกินไปอันนี้ชิ้นไหนเนี่ย
ชิ้นนี้
ไม่ใช่มีแค่ใบตรงใบตา

เอามาทำอาหาร คาว เฮ้ย
นี่เรียกว่า แกงหัวตาล
เพราะ เขาไปแกงบนหัวของตาล ทำมาจาก

ขนมที่ขึ้นชื่อที่สุด

แต่ผู้ที่จะมาเล่าลือดีที่สุดนะครับ

นายกอบตท่ามรงนายกสำริดอบแย้

ผมว่าก็น่าจะเป็น

โอ้ อาจจะ ที่อื่นก็ขึ้นตามธรรมชาติครับแต่ที่นี่

แล้ววิถีชีวิตของถ้ำรงคืออะไร

อยากเห็นงั้นขอโชว์ได้ไหม
สบายมากครับ เดี๋ยวจัดให้ ครับ อันแน่ เดี๋ยวจัดให้นะเอ้าอบต.
อบตขอโชว์ในวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปชมประเพณีการละเล่นแบบโบราณของชาวบ้านถ้ำรงครับ
นั่นก็คือการเฮเรือบก ซึ่งการละเล่นนี้เนี่ยจะคึกคักสนุกสนานขนาดไหน ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
เพลิดเพลินเจริญตา

มาแล้วค่ะ
ให้ชาวเรือนักกีฬา
เรา
สารภาเฮโรค
อีจอด
เอาละครับผมคุณพ่อชื่อคุณพ่ออะไรครับ

ทำไมไม่อยู่พระขนงมาอยู่ที่นี่ทำไมครับพ่อมาก
เพราะว่ามันตายไปแล้วต้องมาหาแม่นาคใหม่
มาหาแม่นาคใหม่ครับเฮ้ย
ผม โลสารพา

ถ้าจะชมการเขาเรียกการละเล่นเรือบกเนี่ยนะ เรียกว่าการ
เรือบกครับ อ๋อแล้วมัน มีแข่งกันไหมหรือไง เค
พบได้ก็คือตอนออกพรรษา
แล้วก็อยู่ในกระถิ่นครับสงการกระถิ่นเป็นต้น

ก็คือเอาเรือไปแขวนไว้ที่ต้นกระถิ่น

แล้วคนก็รับไว้แล้วก็ลงเรือมาพายเฮโล

เฮ้ยคุณพระช่วยกล้วยทอด
โยนมากี่มุกก็รับได้หมดแบบนี้เนี่ย
เรียกได้ว่าตัวพ่อของถ้ำรงของจริงล่ะครับ
ขอบคุณหนุ่มสาวชาวของไทยรัฐ
ที่ท่านได้ให้โอกาสมาอนุรักษ์เพลงไทย

ท่านนายกทำไมถึงต้องอนุรักษ์
การละเล่นแห่เรือบกนี้ไว้ตลอด

ครับ ให้เยาวชนรุ่นใหม่ได้สืบสืบสาน
ครับประเพณีอันเก่าแก่ของตำบลเราครับ

ประเพณีเหเรือบกนะครับ
ครู่นะครับอบตขอปรุง วันนี้ครับ

ภาพสัญญาณคมชัดเยี่ยมมาก

ที่อยู่อำเภอเมืองและอำเภอบ้านแหลม
ติดต่อเข้ามากันได้เลยครับที่เพชรบุรีเคเบิ้ลทีวีครับ